คุณผู้ชมครับเข้าสู่ปีใหม่แล้วหลายคนก็มองหาปฏิทินสวยเก๋
ทั้งแขวนผนังแล้วก็ทั้งตั้งโต๊ะนะครับ
แต่ว่าปฏิทินบนโลกของเทคโนโลยีบนโลกของดิจิทัลนั้น
ก็ไม่เหมือนใครและมีความทันสมัยมากๆ
เพราะว่าหลายหน่วยงานนั้นจัดทำปฏิทินแบบที่ฉายภาพออกมาได้
เสมือนว่าปฏิทินนั้นมีชีวิตโอ้โหทันสมัยขนาดนี้
จะติดตามได้จากคุณจีรภาสุริสุขนะครับ
มีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ

เรื่องราวของราชวงศ์จักรีตั้งแต่สมัยราชการที่หนึ่งถึงราชการที่เก้า
ถูกถ่ายทอดมาจากปฏิทินของธนาคารธนาชาติ
เทคโนโลยีการสร้างภาพเสมือนจริง
ให้ปฏิทินธรรมดากลับมีชีวิตชีวาในแบบดิจิตอล
ส่วนวิธีการใช้งานก็ทำได้ไม่ยากค่ะ
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลายามาติดตั้งไว้บนสมาร์ทโฟน
เมื่อเปิดเข้าใช้งานก็จะพบหน้าจอแบบนี้นะคะ
เราก็เล็งไปที่ภาพที่เราต้องการค่ะ
จากนั้นก็แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งค่ะ
ระบบก็จะสแกนภาพนั้นขึ้นมาปรากฏเป็นคลิปวิดีโอแบบเสมือนจริงค่ะ
ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้จัดทำปฏิทินในชื่อชุด
คู่พระบรมีปกเกล้าชาวไทย
โดยอันเชิญพระบรมมาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
ขณะที่ปฏิทินของธนาคารออมสินก็ได้เปิดมุมมองใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ
กับการถ่ายทอดเรื่องราวของกรุงรัตนโกศิลป์
สอดแทรกแง่คิดเกี่ยวกับการออมให้กับผู้ใช้ได้เรียนรู้
ไปพร้อมกับสัมผัสมุมมองใหม่ของการรับชมปฏิทินค่ะ
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนมุมมองการดูสื่อสิ่งพิมพ์ธรรมดา
ให้กลายเป็นภาพเสมือนจริงผ่านกล้องบนจอสมาร์ทโฟน
รับศักราชใหม่ไปแบบดิจิตอล
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เป็นปฏิทินที่น่านำมาใช้จริงนะครับ
เพราะว่าเติมเต็มความทันสมัยให้แก่คุณแล้ว
คุณยังได้สาระประโยชน์มากกว่าจากแผ่นกระดาษแผ่นนั้นนะครับ